ความหวานของคู่พี่น้องคนสนิทต่างค่าย
เบลล่ารานีแล้วก็เวียสุกลวัฒน์กันก่อนเลยนะคะ
ไม่ค่อยจะมีโมเมนต์ภาพร่วมเฟรมให้เราได้ติดตาม
แต่ว่าล่าสุดมีแล้วนะคะ
เมื่อมีเพื่อนร่วมกวนเนี่ยเขาโพสต์ภาพ

ขณะไปเยี่ยมพี่สาวคนสนิทที่โรงพยาบาล
แล้วหนึ่งในนั้นมีพระเอกต่างช่องเวียสุกลวัฒน์

งานนี้แฟนคลับโอ้โหฮือหากันยกใหญ่เลย
สงสัยจะเป็นการเปิดตัวอย่างเป็นทางการ
ในฐานะคนสนิทสนิทหรือเปล่า

ย้ำชัดว่าต่างฝ่ายต่างสนิทกับคนไข้
ก็เลยถือโอกาสไปเยี่ยมพร้อมกัน
แต่ไม่ได้เป็นการเปิดตัวผ่านสื่ออะไรทั้งนั้น
และไม่อยากให้แฟนคลับจับจ้องเรื่องความสัมพันธ์
กับพี่ชายคนสนิทต่างค่าย
แต่ก็มีแง้มให้กองเชียร์ได้ใจชื้นนะคะ
แก๊งเพื่อนต้อนรับเวียเป็นอย่างดี
แต่จะต้อนรับในฐานะอะไรนั้น
ไปฟังพร้อมกันเลยดีกว่าจ้า

ใช้ชีวิตปกติมากกว่าค่ะ
ว่างมีโอกาสก็ได้เจอได้คุย
เรียกว่าพี่เวียมาอยู่ในกลุ่มแก๊งเพื่อนเรามากขึ้นนะคะ
มากขึ้นไหมก็มีแค่
ถ้านับถึงวันนี้ก็มีแค่วันนั้นวันเดียวนะคะตอนนี้
เพราะว่าก็ยังทำงานเยอะมากอยู่เลยค่ะ
อนทุกคนก็ชอบพี่เวียร์เนาะ ไม่ได้
ไม่ได้บอกว่าชอบไม่ชอบอะไรอย่างนี้
แต่ว่าก็ต้อนรับค่ะ
อีกนานแค่ไหนถึงเราจะแบบโอเค โหไม่ได้

มีอะไรชัดเจนให้เห็นหลังจากนี้อีกไหมคะเบล มีไปเที่ยวกันกินข้าวลงรูป
ก็ต้องรอดูค่ะ